ทำไมทำไมต้องแก้บนด้วยหลวงพ่อบ้านแหลมเออหลวงพ่อบ้านแหลมด้วยนางรำ
ทำไมเราถึงไปไหว้หลวงพ่อแล้วต้องแก้บนด้วยนางรำแล้วทำไมคุณถึงชอบช่วงพิกัดเฮงแบบนี้
บอกเลยนะว่าคำตอบอยู่ในเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้
แต่เราไม่ได้เล่าด้วยตัวเองเพราะวันนี้หมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเรื่องราวปาฏิหาริย์และเคล็ดลับการขอพรขอยังไงให้สมหวังกับหลวงพ่อที่เป็นตำนานความศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสมุทรสงครามจะปังขนาดไหน
ติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาท่านผู้ชมค่ะ
มาที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะคะ
จังหวัดสมุทรสงครามค่ะถ้าใครที่ไม่ได้มาวัดนี้นะคะ
ก็เหมือนกับมาไม่ถึงจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เพราะว่าที่วัดนี้นะคะ
มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่องค์หนึ่งค่ะที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของตำนานและปาฏิหาริย์ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ติดตามชมได้ในพิกัดเฮงวันนี้ค่ะ
ความเป็นมาเดิมตามตำนานในสมัยที่มีพระที่พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ห้ารูปด้วยกันที่ว่ามาจากแม่น้ำโขงเรื่อยมา
มาถึงตรงนี้แล้วก็มันเกิดพายุเกิดลมแรงต่าง
เรือจะอับปางเขาก็เอาหลวงพ่อพักตรงนี้แสดงว่าท่านจะอยู่ที่นี่
จากเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ทราบประวัติของหลวงพ่อบ้านแหลม
จากท่านเจ้าอาวาสแล้วค่ะส่วนในเรื่องของเคล็ดลับการขอพรอย่างไร
ให้สมหวังค่ะต้องถามท่านนี้เลยค่ะพี่ชูชัยนะคะ
เป็นลูกศิษย์วัดบ้านแหลมค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชูชัยค่ะ
อยากจะรู้มากเลยการขอพรที่นี่เนี่ยเขามีเคล็ดลับการขอพรอย่างไรนะคะ
เราต้องตั้งจิตให้มั่นแล้วจะได้สมหวังตามที่เราตั้งใจไว้
แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เรามาไหว้อะค่ะเราต้องเอาอะไรมาถวายไหมคะพี่ชูชัย
สมัยโบราณก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนทองแค่นี้
แล้วก็มีประทัดมั่งมีละครมีนางลำอย่างนี้แต่สมัยนี้เห็นหลากหลายเลย
อย่างเช่นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมัยรัชกาลที่ห้า
ได้เสด็จมาแล้วก็ให้คนนำเครื่องสักการะมาถวายหลวงพ่อ
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ที่เรือนั่นแหละ
บอกว่าถ้ากลับจากสมุทรสงครามถึงกรุงเทพมหานครถ้าหายป่วย

ยังมีหลักฐานมาถึงทุกวัน นี้ไหมคะ เป็น มีมี ติดอยู่ข้างโบสถ์นั่นแหละ
เป็นอะไรคะที่ติดอยู่ เป็นเป็นหินอ่อนเลยสลักไว้
ในเรื่องของการปิดทองอะค่ะเวลาปิดทองเนี่ยเขานิยมปิดทองกันส่วนไหนขององค์หลวงพ่อ
คะ เราอย่าปิดหน้าปิดตาถ้าปิดหน้าปิดตา
เห็นไหมไม่เห็นก็ส่วนใหญ่ก็ปิดตรงนี้ลงมา
เห็นหลวงพ่อบ้านแหลมอะค่ะเป็นพระปางอุ้มบาท
เวลาที่ปิดที่บาทเนี่ยมีความหมายไหมคะว่าแปลว่าอะไร
อิทธิบาทนี่คือไปไหนไม่อดหยาก
ทราบมาว่าที่นี่ค่ะมีการแก้บนด้วยนางรำ
ทำไมถึงต้องมีการแก้บนด้วยด้วยนางรำด้วยละครลำ
คนเขาเชื่อสมัยนั้นเขาเชื่อว่าหลวงพ่อชอบนางลำ

ก็เลยมีคนเชื่อถือว่าหลวงพ่อชอบนางลำ

เป็นจุดรวบรวมปาฏิหาริย์ของวัดนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญพี่ชูชัยพาไก่ไปดูนิดนึงนะคะ
ได้เดี๋ยวเจอเลยครับเจอเลยครับค่ะค่ะ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ผมบูชา
อย่างน้อยปีหนึ่งก็ต้องได้มากราบท่านแหละ

เราก็เลยมาไหว้ท่านมีโอกาสก็คือมา
มีเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองไหมพี่ ตกตึกลง

นอกจากองค์หลวงพ่อบ้านแหลมที่มีปฏิหารแล้ว
ค่ะไก่ได้ยินว่าในเรื่องของวัตถุมงคลของวัดนี้

อย่างวัตถุมงคลของวัดเนี่ยมันก็มีหลากหลายรุ่น
แต่ที่รุ่นที่มีหรือดังก็มีที่เด็กแปดขวบ
ที่สมุทรสาครที่รถชนกันแล้วไม่เป็นไรเลย
นั่นรุ่นหนึ่งแล้วก็มีหลายปีมาแล้ว

แต่มีรูปหลวงพ่อบ้านแหลมอยู่ที่คอก็ไม่เป็นไร
เด็กที่วัดเนี่ยที่เมื่อสองปีเนี่ย
ประสบอุบัติเหตุรถชนค่อยปีหนึ่งแปดรถขายซากอย่างเดียว
ขายซากอย่างเดียวเลยคือยับหมดเลย แต่คนรอด อ่าอ่า

สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ

ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ค่ะ

ทั้งหมดคือพิกัดเฮงของเราในวันนี้นะคะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน

เอาล่ะรู้คำตอบแล้วก็รีบส่งคำตอบมานะคะ
เวลาไปไห้หลวงพ่อบ้านแหลมแล้วนิยมแก้บนด้วยนางรำนะคะ
แล้วก็คุณชอบช่วงพิกัดเฮงกับหมอไก่พอพาที่นี่เพราะอะไร

ลุ้นนะลุ้นนะยังมีโอกาสนะ